อย่านิ้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับแล้วน้อง น้องวาง น้องขยับไปขยับไปน้องมาน้องมาปล่อยปล่อย อ่าโอเคจับตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้

เอาไว้ตรงบริเวณจุดสงวนจุดลับตรงนั้นนะฮะตรงเป้าเนี่ยขออภัยนะ

คือบอกว่าไม่มีลูกกระสุนนะเอาเลยล้วงเลยล้วงเลย

คือตำรวจจะล้วงยังไงตำรวจเป็นผู้ชายก็ไม่รู้ว่ากันนะคะ

เป็นผู้หญิงแถวนั้นนะฮะให้มาช่วยหน่อย
คือแต่ด้วยความที่อาจจะตกใจด้วยแล้วก็รีบด้วย
ก็เลยไม่ทันได้สวมถุงมือเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของลายนิ้วมือใช่ไหม
นี่ครับพอออกมาปั๊บต้องวางพื้นทันทีเลยนะครับ
นางสาวอรนันต์อายุยี่สิบสี่ปีครับ
ถูกค้นตัวเพราะว่าท่าทีมีพิรุษ
เหมือนจะซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้โดยเฉพาะที่เป้ากางเกง
ก็เจอแล้วมันคือปืนสิบเอ็ดมมหนึ่งกระบอก
ทะเบียนขอไข่ททหาร เก้าสี่ศูนย์เก้า สงขลา

ก่อนเข้าตรวจค้นตัวผู้ต้องสงสัย
ทีมข่าวได้กล้องหน้ารถคุณตำรวจครับ

เพราะมีข่าวบอกว่ามีคนถูกยิงชายหญิงเป็นแฟนกัน
ขับรถเข้าไปตามซอยของหมู่บ้านที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วดูฮะรถคันนี้ขับมาคือนี่เห็นไหมฮะ
คือเขาขับสวนมาขับย้อนออกมา
แล้วคือน้ำมันเจิ่งนองพอฝนตกในภาคใต้

จังหวะหนึ่งครับรถของนางสาวอรนัน
ขับหักหลบเข้าข้างถนนแล้วเหมือนมีพิรุษด้วย
ขอดูอีกสักครั้งภาพตอนที่รถวิ่งมา
แล้วเดี๋ยวดูนะฮะว่าให้ดูพิรุษคืออะไร
รถมาอีกครั้งหนึ่ง ดูนะกำลังมาแล้ว
คราวนี้ผมจะให้คุณผู้ชมและคุณมิ้นช่วยสังเกต

บริเวณป้ายทะเบียนรถครับในวงกลมสีแดงเห็นไหมฮะ

มันมีสีแดงไปขีดค่าเอาไว้บริเวณหมวดหมู่อักษรนะครับ

มันคือรอยลิปสติกสีแดงทาปิดหมวดหมู่อักษร

คือยังไงนะคะจะปกปิดทะเบียนเหรอคะ

คือขับออกมาแล้วก็คือมีบ่อมีหลุมมีน้ำก็ไม่หยุด
ตำรวจถือปืนวิ่งตามไปติด
แล้วรถ สายตรวจก็มาควบคุมเหตุการณ์ ค่ะ
ก่อนจะนำไปสู่การตรวจค้นนี่คือหลักฐานเด็ด
อะเดี๋ยวไปที่บริเวณการตรวจค้นอีกสักครั้งหนึ่งครับ
การตรวจค้นรถคันนั้นอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุมีคนถูกยิงเนี่ยแค่ครึ่งกิโลครับ
ตำรวจไปถึงปั๊บจากจุดนี้นะฮะ
คุณผู้ชมก่อนหน้านั้นบริเวณห้องพักที่มีคนถูกยิงเนี่ยนะครับ
เป็นห้องเช่าอยู่ย่านชุมชนตือเบาะครับตำบลสเต็งนอกตัวเมืองยะลา
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะก็คุมตัวไป คุมตัวนางสาวอรนัน
แล้วก็ชายอายุยี่สิบสองปีเขาบอกเขาเป็นแฟนพาไปโรงพัก
ส่วนห้องเช่าตรงนี้มีคนถูกยิงครับไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
มีรอยคราบเลือดบนพื้นแล้วนอกจากนั้นคนเจ็บสองคนที่เคยอยู่ในห้องนี้
ส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วผู้ชายชื่อว่านายฟาวซันอายุยี่สิบฮะ
ถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบชนิดและขนาดโดนเข้าไปที่หลังหนึ่งนัด
สะโพกอีกสองนัดอาการสาหัสสำหรับนายเฟาซัน
ส่วนอีกคนเป็นผู้หญิงชื่อว่านางสาวนุระอายนีอายุ ยี่สิบ เท่ากันครับ
โดนยิงเข้าไปที่ไหล่ซ้ายหน้าท้องต้นขาขวา
โดนเข้าอีกที่นิ้วเท้าซ้ายและขาซ้ายอาการสาหัสเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ส่งตัวสองคนไปที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลศูนย์ยะลาเพื่อช่วยชีวิตนะครับ
ทีนี้ภายในห้องเห็นไหมฮะนั่นรูกระสุนปืนที่ประตูตรงจุดนี้
แล้วยังไม่พอครับไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มมตกอยู่ สาม ปลอก
ตำรวจบอกว่าเจอปลอกกระสุน สิบเอ็ด มมนะ
แต่ก็ยังไม่ฟันทงว่าไอ้ปลอก สิบเอ็ด มม ที่ตกอยู่กับปืนที่ไปเจอ
จากตัวผู้ต้องสงสัยนั้นจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ตำรวจเก็บเป็นหลักฐานครับและตรวจสอบสภาพห้องเช่า
มีร่องรอยการต่อสู้เข้าของกระจัดกระจาย
ถามในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบว่าขณะเกิดเหตุคนร้าย สามถึงสี่ คนขับรถยนต์
ไม่ทราบยี่ห้อและเลขทะเบียนจอดที่หน้าห้องเช่าแห่งนี้
เดินลงมาพังประตูด้านหลังแล้วก็ใช้ปืนพกสั้นกระหน่ำยิงชายหญิง

คนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับเช่าบ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม
บอกว่าประมาณแปดโมงครึ่งตอนเช้ากำลังนอนอยู่ได้ยินเสียงปืนสามนัด
แล้วมีเสียงผู้หญิงร้องกรี๊ดเลย
เสียงดังเอะอะโวยวายตอนแรกก็คิดว่าเป็นเสียงของหมา

จังหวะนั้นเสียงรถขับออกไปตัวเองยังไม่ได้วิ่งออกมาดูนะครับ
เพราะยังตกใจอยู่ไม่แน่ใจตกลงแล้วมันใช่เสียงหมาไหม
พอคิดว่าไม่ใช่เสียงหมาแล้วมันเป็นเหตุการณ์รุนแรงขนาดไหนเนี่ย
ออกไปก็กลัวจะเสี่ยงเพราะตรงจุดนั้นคนพลุกพล่านครับ
มีบ้านเช่ามีนักเรียนมีนักศึกษามาเช่ากันอยู่เยอะ
และต่างคนส่วนใหญ่ก็ต่างอยู่นะครับ
บรรยากาศกลางคืนก็ค่อนข้างเงียบด้วย
คนเห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้ครับ
มีเสียงรถออก มีเสียงรถออกค่ะ แต่ว่าพวกหนูไม่ได้ไม่ได้ออกมาดูเพราะว่าไม่กล้า
ปกติแถวนี้จะอยู่กันยังไงบ้างครับน้อง
คือตรงนี้เป็นเป็นบ้านเช่าใช่ไหมครับ

น้องตรงนี้เป็นเด็กทำงานหรือว่าไงนะหรือว่าเด็กนักเรียนที่เดิน
หลังจากเกิดเหตุครับบ้านเช่าหลังที่มีคนบุกมา
สี่หลังตอนนี้ทุกห้องดูสิครับคือปิด

ไม่มีคนอยู่ด้วยทุกคนกลัวครับ
อุกอาจมากอะและเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้าด้วยนะครับ
ความคืบหน้าทางคดีผู้กำกับการสภ.เมืองยะลาครับ
นำตัวผู้ต้องสงสัยที่คุมตัวได้เนี่ย
ตรวจสอบอาวุธปืนที่ยึดได้และปลอกกระสุนที่ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
นอกจากนี้กำลังไล่บี้เช็คหลักฐานทั้งหมด
กับสิ่งที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบเจอความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้น

ที่ผู้ชายผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนกันถูกยิง
แล้วไปเจอรถต้องสงสัยกับผู้หญิงที่แอ่นท้า
ให้มาล้วงปืนจากที่ซ่อนไว้ในที่ลับ
แล้วก็มีไอซ์เจอด้วยในประตูรถข้างเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวตำรวจขอรวบรวมเวลาในการตรวจสอบอย่างละเอียด

ถ้ามีความคืบหน้ามีคำชี้แจงและบทสรุป